คุณผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องของกำลังซื้อเรื่องของยานยนต์มาฝากคุณผู้ชม

ช่วงปลายปีที่ผ่านมาประชาชนจำนวนมากแห่ไปซื้อรถยนต์
ก่อนที่จะมีการปรับขึ้นภาษีรถยนต์
ทำให้ตลอดช่วงไตรมาสแรกของปีนี้กำลังซื้อน่าจะหดตัวลงไปครับ
ทำให้ผู้จัดงานมหากรรมยานยนต์มีการรวมสองงานใหญ่เอาไว้ที่ปลายเดือนนี้
เป็นการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มยานยนต์ในประเทศไทยครับ
ติดตามได้กับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจรายงานสดมาจากเมืองทองธานีครับ
ทางผู้จัดตั้งใจจะโชว์นวัตกรรมในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ
โดยจัดขึ้นในธีมนวัตกรรมขับเคลื่อนไร้ขีดจำกัดค่ะ
ได้เพิ่มพื้นที่ในการจัดงานกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตารางเมตร มากที่สุดในเอเชีย
เพื่อเป็นเวทีเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆของบรรดาค่ายรถยนต์
และในงานนะคะจะพบกับนวัตกรรมยานยนต์ที่มีความล้ำสมัยมากขึ้น
ซึ่งจะเป็นทางเลือกในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีให้มีความประหยัดพลังงานมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการควบจัดงานมหกรรมรถยนต์มือสองเข้าไว้ด้วยกัน
คาดว่าจะเป็นกำลังเสริมช่วยกระตุ้นกำลังซื้อได้อีกทางหนึ่งด้วย
ตลาดรถยนต์มือสองมีแนวโน้มเติบโตร้อยละห้าถึงร้อยละสิบจากความต้องการของผู้บริโภค
และทั้งสองงานนะคะใช้งบในการจัดงานประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทค่ะ
ส่วนภาวะของอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทยมองว่ากำลังซื้อกำลังเข้าสู่ช่วงรอยต่อสำคัญ
สะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนจากภาวะเศรษฐกิจเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ
เมื่อมีการปรับลดในเรื่องของตัวเลขยอดจำหน่ายยานยนต์ภายในประเทศลดลง
และเมื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่ก็จะมีปัจจัยในเรื่องของโครงสร้างภาษีรถยนต์ที่เข้ามามีผลกระทบค่ะ
ทำให้ราคาของราคารถยนต์มีการขยับขึ้นสูงตามไปด้วย
บวกกับสภาวะทางเศรษฐกิจโลกที่ค่อนข้างจะชะลอตัวทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในไทยชะลอตัวตามไปด้วยค่ะ
ส่วนงานมหกรรมรถยนต์มือสองนะคะจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
แล้วก็ไปจบลงในวันที่สามเมษายนเช่นกันค่ะ
ซึ่งทั้งสองงานนะคะคาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท
แล้วก็มีผู้เข้าชมงานกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงานสดจากเมืองทองธานีค่ะ
ขอบคุณครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ไปงานเดียวก็ดูได้ทั้งสองงานเลยนะครับ
เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อช่วงกลางปีช่วงต้นปีแบบนี้ครับ